วันนี้ทนายสงการอาจรุยทรัพย์นะครับ
ได้นำผู้เสียหายซึ่งถูกหลอก

กับผู้ที่แอบอ้างว่าเป็นทนายสงการ

ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลาย

ปีสองพี่น้องผู้เสียหาย
เดินทางเข้าพบนายสารวุฒิเบนจกุล
เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรมที่สารอาญา

คือนางสาวพีรดาโสพิษณพรางอ้างว่า

ให้ช่วยดูแลคดีที่เคยถูกตำรวจสนประชาชื่น
จับตัวในข้อหาช่อกงประชาชน

เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พร้อมกับอ้างว่าถูกกันแกล้ง
จึงจำเป็นต้องหาทนายไปสู้คดี
ซึ่งนางสาวพีรดาหลานสาวอ้างต่อว่า
รู้จักกับคนที่สามารถติดต่อกับนายสงกรานได้
ก่อนจะนัดให้ลุงนำเงินจำนวน หกหมื่นห้าพัน บาท
ค่าแต่งตั้งทนายไปให้ที่สารอาญา
โดยอ้างว่าจะนำเงินไปให้กับทีมทนายสงการเอง
หลอกให้ลุงกับป้ารออยู่บริเวณชั้นสองของศาล
ก่อนที่จะขึ้นไปบนสารอาญาชั้น๓
และกลับลงมาพร้อมกับบอกว่า

ส่วนเอกสารยืนยันการชำระเงินนั้น
จะนำมาให้ในวันถัดไป
ขณะนั้นลุงและป้ารู้สึกเอกใจ
แต่ด้วยความที่อยากช่วยเหลือหลานสาวสู้คดี

ต่อมาหลานสาวได้ติดต่อกลับมาบอกว่า
ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบอุ้มไปรีดทรัพย์
ขอให้ลุงและป้าช่วยนำเงินไปถ่ายตัว

ขณะที่หลานสาวก็ให้ไลน์ที่แอบอ้างว่าเป็นทนายสงการ
ลุงจึงติดต่อพูดคุยขอความช่วยเหลือ

และถูกหลอกให้โอนเงินเพิ่มอีกสองครั้ง
เป็นเงินสามหมื่นบาทและสองหมื่นบาท
รวมศูนย์เงินไปทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เสร็จเรียบร้อยหมดห้าหมื่นแล้วสุดท้ายเนี่ย
แล้วผมก็ถามทนายสงการปลอมนะฮะ
ถามไปว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็ไม่ตอบไม่มีการทีมอะไรตอบกลับมา
ผมก็อ๋อแล้วพอดีพอวันต่อมาผมว่าง
ผมก็เลยแวะไปที่สารอาญาเลย
ไปติดต่อทนายแล้วเขาติดต่อทนายที่ที่ศาลนะครับ
เขาบอกอ๋อทนายสงการต้องติดต่อทางนี้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามติดต่อไป

ด้านทนายสงการได้ตรวจสอบไลน์และโทรศัพท์มือถือ
จนได้เบาะแสทราบว่าแก๊งคนร้าย
เป็นกลุ่มที่กระทำซ้ำหรือทำเป็นอาชีพ
โดยทราบว่าผู้แอบอ้างเป็นทนายนั้น
คือสาวหล่อที่มีชื่อว่านางสาวออนสุธี
และผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคน

ซึ่งเป็นหลานสาวแท้ของนายสัตวพล

โดยเชื่อว่าร่วมกันวางแผนและแบ่งหน้าที่กันทำ
คือจากพฤติการเราเชื่อว่าเขามีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
และสิ่งที่เรายอมไม่ได้เป็นการกระทำที่อุกอาจ
แล้วก็มากระทำบนสารอาญา
หรือหรือลักษณะว่าตัวเองก็เคยมีต้องคดีอาญาอยู่แล้ว
แต่ไม่เคยเข็ดหลาบและไม่หลาบจำต้องดำเนินคดี แล้วก็ให้ตัวของผู้เสียหายหรือมีศักดิ์เป็นลุงเนี่ย มาร้องต่อศาลเพื่อให้ทางผู้ในศาลเนี่ยรายงานไปยังท่านอธิบดีผู้
ษาศาลอาญาให้ทราบเพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมาย
ล่าสุดทนายสงการพร้อมนายสัตภพลและนางอสิชา

ได้เข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบรามให้เอาผิดหลานสาว

โดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและเอาผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท

ส่วนทนายสงการจะเอาผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
เนื่องจากผู้ก่อเหตุได้ส่งข้อความข้อมูล
และนำภาพไปแอบอ้างบนโปรไฟล์ในแอปพลิเคชัน
ถือเป็นการสร้างความเสียหายและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท

หลังจากนี้นายสงการจะยื่นคำร้องขอให้สารพิจารณานัดไต่สวนว่า
นางสาวพีรดาประพฤกษ์ไม่เรียบร้อยบนศาล
หรือการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน